คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้มีคนข้ามถนนนะครับ
แล้วก็รถบรรทุกเขาก็มา
เขาก็ต้องหักหลบคนข้ามถนนกระทันหัน

โทษใครระหว่างรถกับคนข้ามถนนครับ

รถหกล้อเล็กคันในคลิปเนี่ยขับตรงไปนะครับ
ส่วนรถติดกล้องเขาก็ขับตามอยู่นะฮะ
เห็นข้างทางไหมฮะเห็นคนสองคนไหมฮะ

สะพานลอยก็ไม่มีทางมาลายก็ไม่มี
แล้วทีนี้เขาโผล่ออกมาแล้ว

หกล้อเล็กหักหลบแล้วไปชนกับคันอื่น

คลิปนี้นะฮะกลุ่มเฮียขับรถ
เอามาโพสต์ระบุข้อความบอกว่า

ก็บอกว่ารถที่ขับอยู่ก็ต้องระมัดระวังคนเขา

แต่บางคนบอกเอ๊ะแต่คนข้ามถนน

ต้องดูจังหวะให้ดีตรงนี้มันดูแบบ

โอ้โหคุณอยู่คุณโผล่พวดเข้าไปแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นประการใด

คุณผู้ชมส่งเรื่องสภาพอากาศมาเยอะเลยคุณ

ยังไม่หนาวเลยบางบัวทองอากาศเย็นแล้วครับ
บางท่านบอกอุทัยเย็นแล้วนะครับ

อากาศเย็นรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
สมุทรสาครก็เย็นแล้วเหมือนกันคุณ

แหมคุณสุดสกุลก็เล่นมุกเขาบอกอากาศค่ะ

รวมถึงไลน์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเมื่อกี้ด้วย
การข้ามถนนใครต้องระวัง